หลังจากติดตามประเด็นเข้มข้นของข่าวสารกันมานะครับ
เรามาปรับอารมณ์แล้วก็ดูบรรยากาศที่คลายเครียดกันบ้างนะครับ
ไปดูคลิปที่สนุกแล้วก็เรื่องราวที่เป็นสีสันต่าง
สีสันของไทยรัฐเจาะประเด็นที่เราเตรียมมาในคืนนี้ครับ
แมวสัตว์เลี้ยงแสนรู้และขี้อ้อน
ธาตุแมวทุกคนรู้กันดีจะขี้อ้อนขนาดไหน
ผมมีหลักฐานมาแสดงครับ
งานนี้ไม่รู้ว่าคนหรือแมวที่จะเพิดเพลินกว่ากัน
เมื่อแมวมาแล้วต้องมีหมา
นี่เป็นภาพจากประเทศสหรัฐอเมริกา

ต้องพบเจอกับสภาพอากาศที่หนาวเย็น

แต่บรรดาน้องหมาก็ยังมีความสุขกับการกระโดดโลดเต้น

เห็นแล้วก็แอบอิจฉาครับ
เพราะเกิดมาไอ้กระผมยังไม่เคยผ่านพบกับหิมะ
จะมีก็แต่แม่คณิ้งหรือเหมือยขาบ
ในฤดูหนาวบ้านเราเท่านั้นเอง

ดูจากท่าทีและการแต่งกายแล้ว
น่าจะเป็นระดับผู้บริหาร

เหมือนกำลังตรวจตาความเรียบร้อยในองค์กร
ปิดท้ายคืนนี้ด้วยคลิปหมูน้อยสองขา
เพื่อเป็นการให้กำลังใจใครหลายคน
ที่กำลังท้อแท้หมดหวังในชีวิต
ดูหมูเป็นตัวอย่างแล้วก้าวต่อไป
ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ